ไปต่อที่อีกหนึ่งดราม่าแล้วกันไม่จบง่ายเรื่องดราม่านะคะ
ครอบครัวนี้เลยละกันค่ะคุณเสกโลโซแล้วก็คุณการวิพากรนะคะ
หลายคนยังจำกันได้หลายคนเห็นภาพเลยนะ
พนี้เลยคุณผู้ชมค่ะเป็นภาพงานวันเกิดของลูกน้องน้องเสือลูกชายคนโตนะคะ
แล้วก็มีคนในครอบครัวเนี่ยมาเตอร์ไพรส์จัดเบิร์ตเดย์นะคะ
เป็นภาพนี้แหละเนาะ ค่ะแบบนี้เลยที่เห็นบรรยากาศน่ารัก
หลายคนค่ะก็ไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยคุณสังเกตดูนะ

ใส่น้องเสือใส่ น้องเสือใส่นะคะ
นี่นะโดยล่าสุดค่ะบันเทิงไทยรัฐเนี่ยได้วีดีโอคอลไป
สอบถามพี่การถึงเจ้าตัวเลยนะว่าแล้วก็เปิดใจค่ะ
พร้อมยกมือไหว้ขอโทษบอกลืมค่ะ
บอกแบบนี้นะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยดีไหมคะ
หนึ่ง เราก็คือคนในครอบครัวเดียวกันก็คือมีตายายแล้วก็น้าแล้วก็หลาน
แล้วก็ลูกน้อง แม่บ้านแค่เนี้ย
แล้วก็เสกการเสือกวางลอนดอน
มีมาตรการเจลเจลสบู่ให้ถูให้ล้างให้หมดค่ะคืออะไร
แล้วก็มีหน้ากากให้ใหม่อะไรหมดเลย
แต่น้องเสือใส่เนาะ

ลืม
ษทีโทษทีลืมขอโทษค่ะ
คือพี่การลืมจริงใช่ไหมคะ?

ประชาชนและ ทางฝ่ายภาครัฐบาลและเอกชนว่าลืมจริง
เพราะว่ามัววุ่นวายหลายเรื่องมากเลยค่ะ อืม
เอาล่ะก็เป็นอุทหรณ์เป็นตัวอย่างให้แต่ละครอบครัวว่าจะเนี่ยต้องใส่ม้าถึงอยู่ในครอบครัวเดียวกัน
คือช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะอยู่ด้วยกันในครอบครัวเนาะ
แต่ว่าก็ต้องดูแลป้องกันตัวเองแล้วก็คนที่เรารักด้วยนะคุณผู้ชม